คุณผู้ชมคะคดีดาบตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยอง
ยิงผู้บังคับบัญชาจนเสียชีวิตสองนาย
และตัวเองนั้นถูกวิสามันฆาตกรรม
จากตัวเองถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
กรณีกระทำชำราวผู้ต้องหาหญิงชาวลาว
ซึ่งทีมข่าวของเราได้ไปสอบถาม

ที่เชื่อว่ามีการกระทำชำราวเกิดขึ้นจริง
ติดตามจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามหาร้านคาราโอเกะ
ที่ผู้ต้องหาหญิงชาวลาวทำงานอยู่
หลังได้เบาะแสชื่อร้านและข้อมูล

รอยต่อระหว่างอำเภอบ่อวินและปลวกแดง
แต่จากการตรวจสอบไม่มีใครรู้จักร้านดังกล่าว
แต่มีคนแนะนำให้เราไปสอบถามจากร้านคาราโอเกะเก่าแก่
ที่น่าจะให้ข้อมูลกับเราได้
พอดีจะมาหาร้านของน้องที่เอ่อน้องหญิงที่เป็นคนลาวที่คดีที่ปลวกแดงอะค่ะ เอ่อไม่แน จ้ะ
ใจว่าเขามาจากร้านไหนอะจะรบกวน เขาอยู่
นู่นนะร้านเจ๊แมะ จ้ะ เจ๊แมะ อยู่ตรงไหนอะคะไป
ไกลปะคะ รู้แต่ว่า เจ๊แม่ ไปถามเขานะ จ้ะ ค่ะ

ถ้าหนูก็คือวิ่งไปทางนี้เหรอคะ

ปีปีหนึ่งประมาณปีนึงแต่ก่อนเขาอยู่นี่แหละ
เจ้าของร้านคาราโอเกะเล่าให้ฟังว่า
หญิงชาวลาวเคยทำงานที่ร้านของเธอเมื่อปีที่แล้ว
โดยมีใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้อง
และได้เล่าถึงอุปนิสัยว่าเป็นคนร่าเริงพูดตรงไปตรงมา
เขาอยู่ในโรงงาน แม่เขาเป็นคลอดอยู่ในโรงงานราชบุรี คลอดที่นั่น แล้วคนในโรงงานเลี้ยงเขามา อืมค่ะ
แล้วแม่เขาอะคะ ก็คือแม่คลอดแล้วก็แล้วก็ไม่ ก็ไม่เคยเห็น
ไปเลย อ่าแล้วคนในโรงงานเลี้ยงเขาอันนี้คือเขาเล่าให้ฟัง ไอ้เราก็เลยพาไปทำบัตรถูกต้องตอนที่เขาเปิดทำ สนามกีฬา ทิ้งไปเลย ค่ะ ค่ะ หลังอดีตลูกจ้างย้ายไปทำงานที่

กับแฟนนุ่มและทำร้ายตัวเองจนเจ้า

แต่เนื่องจากใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวหมดอายุ
จึงถูกส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดี
และเตรียมผลักดันกลับประเทศ
กระทั่งมาทราบข่าวอีกครั้งว่าถูกล่วงละเมิด

ซึ่งอดีตลูกจ้างยังคงยืนยันว่า

ขัดแย้งกับที่ดาบตำรวจคู่กรณีอ้างไว้
เขาก็หลับในด้วย เขาว่าอย่างเงี้ยเราก็เลย เห็นรถทั้ง

สารอะเวลาเขาพูดแล้วมัน
มันไม่ใช่อย่าง

ในความรู้

เอาไปไว้ห้องข้างๆไม่รู้ห้องอะไรแล้ว
วันที่ แปด ธันวาคม หญิงชาวลาวถูกคุมตัว
ไปที่สถานีตำรวจภูทรปลวกแดง
ในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ในวันเดียวกันดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประภาสเข้าเวรควบคุมห้องขังในเวลา ยี่สิบนาฬิกา
สิบ ธันวาคม ดาบตำรวจชินกฤษรับทราบข้อกล่าวหากระทำชำเราและถูกดำเนินคดี
สิบสอง ธันวาคม พลตำรวจโทพิสิทธิ์ พิสุทธิ์ศักดิ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจ
มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
โดยย้ำจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
สิบสี่ ธันวาคม ดาบตำรวจชินกฤษก่อเหตุยิงผู้บังคับบัญชาเสียชีวิตสองคน
ก่อนจะถูกวิสามันฆาตกรรม
สภาพของห้องควบคุมผู้ต้องขังนะคะ ภายในโรงพักปลวกแดงค่ะ
ซึ่งภายในนะคะจะมีการแบ่งแยกห้องย่อยออกเป็น สาม ห้องค่ะ
คือห้องควบคุมผู้ต้องขังชาย ห้องควบคุมผู้ต้องขังหญิง แล้วก็ห้องควบคุมแยก
โดยทั้งสามห้องนี้นะคะก็จะมีลักษณะที่มีการกั้นห้อง
แต่ว่าไม่ได้เป็นการปิดมิดชิด
โดยจะมีเพียงแค่สิบเวรที่มีกุญแจที่จะเปิดเข้าไปในห้องได้ค่ะ
กล้องวงจรปิดภายในห้องขังมีหนึ่งตัวหันหน้ากล้องเข้าด้านใน
แต่ทิศทางองศาของกล้องไม่สามารถมองเห็นหน้าประตูห้องขังหญิงได้อย่างชัดเจน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ติดตั้งกล้องเพิ่มขึ้น
ให้สามารถมองเห็นบุคคลเข้าออกห้องควบคุมผู้ต้องขังได้ทั้งหมด
ด้านคดีถูกแยกสำนวนออกเป็นสี่คดีซึ่งรวมถึงคดีกระทำชำราวที่ถือเป็นชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมด
คาดว่าจะทราบผลการสอบสวนไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้
เพื่อให้ความจริงกระจ่างและคลี่คลายทุกประเด็นที่ยังเป็นข้อกังขาของสังคม
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวเทราะทีวี รายงาน